เป็นเรื่องราวของเด็กนักเรียนค่ะ
รุ่นน้องไปมีเรื่องกับคู่อริ

ทีนี้มีการโทรเรียกรุ่นพี่ให้มา
รุ่นพี่มาถึงเห็นรุ่นน้องสู้ไม่ได้

ท้ายที่สุดจับกลุ่มตัวรุ่นพี่ได้
แล้วไปตรวจปัสสาวะฉี่ม่วงนะคะคุณผู้ชม
แต่อายุคุณอายุผู้ก่อเหตุกันสิบห้า สิบเจ็ด อะไรอย่างนี้ฮะ
ค่ะเยาวชนสองคนเนี่ยนะคะอายุสิบห้ากับสิบเจ็ด
ต้องบอกนะว่า สิบห้า สิบเจ็ด เนี่ยคือรุ่นพี่นะคะ

แล้วคิดดูสิรุ่นน้องจะขนาดไหน
รุ่นพี่เนี่ยโชว์เก๋าแล้วก็ใช้อาวุธปืน
ข่มขู่กลุ่มคู่อริของรุ่นน้อง
แล้วท้ายที่สุดตำรวจภูทรวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
คุมตัวมาสอบที่โรงพักได้
คือทั้งหมดอยู่ในเหตุการณ์ชกต่อยกันค่ะ

ชกกันที่สนามกีฬาหลังโรงรับจำนำ
เทศบาลตำบลวัดสิงห์
รุ่นพี่ที่เป็นเยาวชนชายอายุสิบห้าปีเนี่ยนะ
นำอาวุธปืนลูกโม่ไทยประดิษฐ์ออกมาขู่คู่อริของรุ่นน้อง
ทีนี้พอตำรวจมาเห็นเหตุการณ์เข้าไประงับเหตุนี่
เด็กนักเรียนทุกคนตกใจค่ะวิ่งหลบหนี
ตำรวจก็ไล่ตามจับกลุ่มมาได้เอาตัวมาสอบที่โรงพัก
แล้วปืนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เนี่ย
เป็นปืนของรุ่นพี่อายุสิบห้าปี
เขาบอกว่าเขาเอามาจากพ่อคือเอาปืนของพ่อมา
ไม่ได้ใส่ลูกกระสุนมาหรอกแต่ต้องการเอามาข่มขู่
แล้วก็เขาก็บอกว่าตอนที่เกิดเหตุนะ
ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุเร็วจนเขาตกใจกันหมดนะฮะ
ก็ต้องมาเร็วสิคือรุ่นพี่ที่ก่อเหตุ
ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เรียนหนังสือแล้วนะ
แล้วรุ่นพี่เนี่ยเขามีรุ่นน้องรุ่นน้องก็สนิทกันนะคะ

แต่ทีนี้น้องเนี่ยโทรศัพท์มาหารุ่นพี่อายุสิบห้านี่แหละ
ว่าแบบพี่มาช่วยหน่อยผมมีเรื่องคู่อริเนี่ยมันมาแล้ว

พอไปถึงเห็นรุ่นน้องมสองกำลังชกต่อยกับกลุ่มคู่อริอยู่
แล้วน้องก็เพลี่ยงพล้ำไงสู้ไม่ได้
รุ่นพี่เห็นก็แบบเอายังไงดี
รุ่นน้องตะโกนบอกอีกด้วยไงพี่เอาปืนออกมาเลย
พี่วัยสิบห้าก็ควักปืนออกมามาขู่รุ่นน้อง
แล้วอย่างที่บอกไม่มีกระสุนก็จริง
ขโมยของพ่อมาเอามาแค่ขู่แต่ก็มีความผิดนะคะ
ทีนี้พอตำรวจรวบตัวได้เสร็จเรียบร้อยปั๊บ
มาถึงที่สพมาถึงที่โรงพักก็ตรวจสารเสพติดในร่างกาย
รับสารภาพว่าเสพยาจริง
คือเนี่ยดูคุณผู้ชมเด็ก สิบห้า สิบเจ็ด เนี่ยเสพยาเสพติด
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็เรื่องของการทำผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน
ก็ต้องเรียกผู้ปกครองมาสอบสวนเรื่องอาวุธปืน

ผู้ปกครองก็ต้องมาโรงพักด้วยนะครับ